ดูเรื่องน้ำกันต่อที่เชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะแม่น้ำปิงยังคงมีมวลน้ำไหลมาสมทบต่อเนื่อง
ตอนนี้ก็เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่ริมตลิ่งนะคะ เมืองเชียงใหม่เนี่ยเจอสถานการณ์แบบนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ
คุณผู้ชม นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่ยังคงมีคนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นวันที่สอง
หลังจากมวลน้ำก้อนใหญ่ไหลหลากมาตามแม่น้ำปิงค่ะแล้วก็ขยายเป็นวงกว้าง
ถนนช้างคลานถนนเจริญประเทศยังถูกน้ำท่วมสูงค่ะโดยเฉพาะชุมชนป่าพร้าวนอกสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้วค่ะ
ทหารต้องเอารถบรรทุกไปช่วยประชาชนนะคะตำรวจเชียงใหม่บินโดรนสำรวจ
อันนี้คือภาพถนนสายเชียงใหม่ลำพูนที่ต้องปิดการจราจรชั่วคราวนะคะตั้งแต่แยกหนองหอยถึงตลาดหนองหอย
ส่วนที่หน้าค่ายกาวิละน้ำก็ท่วมขังสูงต้องปิดการจราจรชั่วคราวตั้งแต่สะพานนวรัตน์
ทิศตะวันออกถึงสามแยกเมืองกายค่ะสะพานเมงรายข้ามแม่น้ำปิง
ก็ต้องเอารถแบ็คโฮมาตักเศษกิ่งไม้และขยะที่ลอยมาติดสะพาน
ช่วยเปิดทางให้น้ำไหลนะคะเจ้าของตลาดที่ชื่อว่าประจวบจริง
ก็ปิดตลาดทำข้าวกะเพราไข่ดาวใส่กล่องช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
นี่คือเชียงใหม่วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมตตาธรรมเอาเรือไปช่วยเหลือประชาชนค่ะ
อบพยพเพราะว่าบ้านโอ้โหหลังคา
นั่นคือหลังคาบ้านนะคะชั้นหนึ่งนะคะ
ถูกท่วมไปแล้วเห็นแต่หลังคานะคะ

ในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ชาวบ้านเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านกันแล้วค่ะ
นะคะก็ต้องเข้าไปรับเพื่อที่จะไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักต่อเนื่องน้ำป่าไหลมาจากภูหลวงค่ะ
แล้วก็มาตามลำห้วยแม่น้ำเลย เอ่อล้นตลิ่งท่วมพื้นที่เทศบาลเมืองเลย
ก็ต้องช่วยกันอบพยพผู้คนและข้าวของไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
เนี่ยค่ะถนนตอนนี้ก็รถแล่นลำบากแล้วค่ะ
นะคะระดับน้ำสูง ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
ก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือประชาชนไปตั้งโรงครัวนะคะ
หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองเลยแล้วก็ทำข้าวกล่องช่วยเหลือประชาชนค่ะ